คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง
มาเลยจ้า มาทางนี้เลยจ้า อยากเปียกค่ะอยากเปียกค่ะ
สาดไปเลยค่ะสาดเลยจ้าเอาเน้นๆเลยจ้าสาดเลยจ้า จ้า
รอให้สาดอยู่ตรงนี้ละจ้า ไม่เอาน้ำนะจ๊ะเอา เป็นศาสตร์ความรักอุ้ย
สาดความสุขสาดความ ใส่ใจกันมาทาง นี้ ขอสักขัน ขันเดียวก็พอ อื ม อืม
ขันที่ รอคือขันหมากค่ะ อืม อืม มองบนหมั่นไส้ได้ไหมเนี่ย
หมั่นไส้ได้แต่ว่า น้อยๆนะ ทีละนิดทีละหน่อยนะ อะ เดี๋ยว
สาดเสิร์ชอะไรกัน ยังไม่ถึงสงกรานต์อะไรเลยเนี่ย อ้าว ก็ใบตองผู้มาก่อนการไงคะ
จัดสงกรานต์ ก่อนคนอื่นเขาเล ย อืม อ๋ออ๋ อ โอเค จัดไป เอ้า เข้ารายการ
ทักทายคุณผู้ฟังกันก่อนดีกว่าเด้อได้เลยสวัสดีค่ะสวัสดีครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับใบตองรัชตะวันกันอีกครั้งในรายการ
มูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องกันอีกเช่นเคยค่ะ
ครับผมแล้วก็พี่ลันเหมือนเดิมนะจ๊ะปรบมือค่ะ
มาประจำการคู่กับใบตองเหมือนเดิม ใช่แล้ว วันนี้ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรมาให้พี่รันทำนายทายทักกันอีก
แต่ว่าเมื่อกี้เกริ่นไปแล้วว่า เราจะเข้าสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์กันแบบ นี้ จ้ะ อืม
ก็เลยจะเริ่มต้นรายการด้วยความชดใช้ชับช่าเป็นการแบบสาดความรักมาให้กันสาดความสุขใส่กันนะคะ
คุณ ผู้ฟังที่ฟังอยู่มีโปรแกรมจะไปเที่ยววันสงกรานต์ที่ไหนไหมจะไป สาดน้ำเล่นน้ำอะไรยังไง จ้า อืม
ทำกิจกรรมอะไรกับครอบครัวหรือยังไงกันบ้าง จะกลับต่างจังหวัดเดินทางอะไรยังไงอา
ก็ทักทายคอมเมนต์มาบอกกล่าวในช่วงช่องของเราได้เลยนะจ๊ะ เผื่อว่าถ้ามีไอเดียดีๆจะ ได้ให้ใบตองยืมบ้าง ใช่แล้วครับ อืม
เพราะตอนนี้ไม่มีไอ เดียอะไรเลยค่ะ อ๋อ เผื่อจะได้เหมือนเขาเรียกว่า guideline เราจะได้ไป เที่ยวได้ ถูก จะ
แอบลอกว่าสงกรานจะเอาไปทำอะไรยังไงกันบ้างเนาะ
แต่จริงแล้วช่วงวันสงกรานถือว่าเป็นวันที่ครอบครัวได้อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา
ถือว่าเป็นวันครอบครัว ใช่เป็นวันครอบครัวของคนไทย
แล้วก็เ ป็นเรียกได้ง่ายๆก็คือวันรวมญาติอะเนาะพี่ รันเนาะครับอืม
ใช่ไหมก็หลังจากปีใหม่บางคนเนี่ยไม่ได้กลับบ้านช่วงปีใหม่ด้วยนะ
แต่ย้ายมากลับช่วงสงกรานทีเดียวเลยก็มี
ก็เรียกได้ว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยนั่นเองนะคะซึ่ง
ถ้าพูดถึงเรื่องของประเพณีไทย โอ้โฮ มีกิจกรรมเยอะแยะ มากมาย อือฮึ โอ้ มากมาย
ทั้งเข้าวัดทำบุญอะไรต่างนะคะ
คือวันสงกรานเนี่ยหลายคนก็นึกถึงการเข้าวัดทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล

แต่จริง แล้วมันยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ ๆ

วันนี้ใบตองก็เลยจะมาแนะนำ ห้า กิจกรรมเสริมดวงที่ทำให้ ชีวิตเนี่ยราบรื่นอืม
ปังปุริเยวาตานาเบะไอโกะนะ คะ อุ๊ย

ไปเลยถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสมีเวลาก็ทำตามกิจกรรมที่แนะนำกันมาได้
หรือถ้าไม่มีโอกาสที่จะทำครบอันนี้ไม่เป็นไรเอามาเล่า สู่กันฟังนะจ๊ะ ครับ อืม

เหมือนวันตุดจีนนะ ก็คือต้องปัด กวา อ่าใช่ ใช่

ใช่ครับ อานี่สำคัญอืม ทำความสะอาดหิ้งพระโต๊ะหมู่บูชาศาลพระภูมิศาลเจ้าที่เจ้าทาง
ถือว่าเป็นเริกดีเลยที่สามารถทำความสะอาดบ้านนะคะ
ปักรักษาคำจุนคำชูชีวิตเราจะได้ร่มเย็นเป็นสุขมีความสุข
นะคะคือเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้คุ้มครองเราจากพยันตรายต่าง

หิ่งพระเอ่ยบ้านเรือนเอ่ยมันไม่ควรจะรก
ควรจะสะอาดให้น่ามองน่าอยู่

จริงกิจกรรมนี้เชื่อว่าหลายคนทำกันทุกปีนะคะ
ก็เป็นกิจกรรมเสริมดวงที่ทำได้ง่ายมากเลยอยู่บ้าน
เสริมดวงทำให้บ้านสะอาดหิ้งพระสะอาดแค่นั้นเอง

ส่วนกิจกรรมที่สองที่ทำเพื่อเสริมดวงกันก็ คือ อืม
ทำบุญให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับค่ะ
เหมือนเป็นการยังไงดีลำลึก ถึง รำลึก ถึง
เหมือน เป็นวันรวมญาติอยู่แล้ว อา ใช่
ลูกหลานพี่ป้าน้าอาที่ไม่ค่อยมีเวลาได้มาพบปะกัน

เขาบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องเสริมดวงบริวาร
บริวาร ผู้คนในบ้าน เรา ผู้คนแวด่ ล้อมของเรา แวดล้อมเรา ใช ถูกต
ถ้าแบบเป็นคนจีนก็เหมือนเชงเม้งอะ
ใช่ก็คือทำบุญบรรพบุรุษนะคะ
คือจริงก็เหมือนเป็นกุศโลบายให้ญาติมารวมตัวกันแหละ
แต่ ว่าจริงๆก็คือเวลาเราทำบุญบรรพบุรุษครับ
ก็จะ นึกถึงเรื่องของการกตัญญูอืม
ระลึก ถึงผู้มีพระคุณอะไรแบบนี้นะคะมกตัญญูกตรู้คุณ ครับ

ลูกหลานได้ระลึกถึงบุพการีบรรพบุรุษผู้ล่วงลับ
แล้วก็ได้พบปะเจอกันของบรรดาหมู่ญาติพี่น้อง

มาพบปะเจอกันจะได้คอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
แล้วก็เป็นนัยยะหนึ่งที่
ผู้คนในอดีตเขา คิดแล้วก็ปฏิบัติสืบต่อกันมาอืม
ก็ต้องบอกว่าคนเก่าคนแก่เขาก็มีวิธีกุศโลบายที่
ค่อนข้างจะชาญฉลาดมาก เลย เออ ใช่
อันนี้ ถือว่าแบบสุดยอด นะคะอื

แล้วก็ เสริมดวงของเราด้วยนะคะ แล้ว

งั้นต้องจัดเต็มกันต่อเลยกับกิจกรรมที่

มาเลยอืม คืออันนี้หลาย ๆ คนเคยได้ยินแต่ งง ๆ ว่าฉันจะต้องทำอยู่เหรอในยุคนี้สมัย นี้
ขนทรายเข้าวัดค่ะ โอเค
จริงเป็นคติความเชื่อเขาบอกว่าเมื่อเราเข้าวัดเนี่ยตอนเราออกอะเรา ใส่รองเท้าใช่ไหม อายังไงอืม
แล้วเหมือนเหยียบ เหยียบทรายจากวัด ติดรองเท้าออกมาด้วย กันไม่ตั้งใจแหละอาอา ครับ
การขนทรายเข้าวัดก็เลยเสมือนกับว่าเราเนี่ยนำทรายที่ติดรองเท้าของเราเนี่ยกลับมาคืนที่วัดอืม
และไปวัดเนี่ยนำทรายเหล่านี้ไปเพราะว่าทรายเหล่านี้จะได้นำไปใช้ประโยชน์กับ
ใจแล้ว แต่ อย่าเอารองเท้าไปด้วยนะ อืม หือ เออ ใช่ เพราะว่ารองเท้าวัดเนี่
ว่าในทาง พิธีกรรมก็จะปฏิบัติกันเพื่อเป็นการเสริมดวงอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะ อืม อา

เขาบอกว่าถ้าหากต้องการให้มีอสังหา
หากต้องการให้รากฐานชีวิตมั่นคงร่ำรวยแข็งแรง
ควรจะทำบุญด้วยการขนทรายเข้าวัด
และก็ก่อเป็นพระเจดีไซน์
จากนั้นเขาจะปักทงสีตามวันเกิด
ไล่ไปอย่างเช่นวันอาทิตย์สี

ถ้าเล่นมุกเย็ลโลว์แมงโก้นี่จะรอด

ก็จะเหมือนเสริมดวงในเรื่องของทรัพย์สิน
ความมั่งคั่งมั่นคง
นี่เพิ่งรู้นะเนี่ย ว่าการปักธง สีบน อ่า ปราสาททราย อืม ค่ะ
หรือที่ เขา ก่อเจดีย์ไซน์เนี่ย อืม เจ ดีไซน์
มันมีนัยยะสำคัญตรงนี้ด้วย เนาะ ใช่ค่ะ ก็ตามวันเกิด ตอนแรกเราคิดว่า เอ๊ะ ปักธงสีอะไร ทำไมยังไง อะไรอย่างเงี้ย ก็ ปักไปตาม นะ
เพื่อจะได้เสริมเรื่องโชคดีเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สินมีเงินมีทองมั่นคงต่อไปต่อไปของพวกเรากันไง
อันนี้ได้แล้วแต่แล้วแต่กำลังศรัทธากำลังกายและกำลังใจด้วยนะคะ นะครับ

เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อาจจะได้ยินกันมาบ่อยคนทรายเข้าวัดจนเหนื่อยแล้ว
มานั่งพักกันซะหน่อยให้ใจเย็นร่มตัวเย็นกันหน่อย
ระหว่างที่นั่งก็ดื่มน้ำเย็นคลายเหนื่อยผ่อนคลาย
และใบตองจะขอนำเสนอกิจกรรมที่สี่นะคะ
สำหรับกิจกรรมที่สี่นั่นก็คือรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเอง
เชื่อว่าอันนี้ยังคงปฏิบัติสืบทอดกันอยู่แหละ

การรดน้ำพระสงฆ์ที่เรานับถือหรือว่าพระพุทธรูป
หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพนับถือเจ้านงเจ้านายที่เมตตาเรา
การรดน้ำเนี่ยนะคะก็คือเตรียมนำเตรียมผ้ามาหนึ่งสำหรับ
ก็จะเป็นผ้าขาวม้าผ้าถุงผ้าห่มหรือผ้าอะไรก็ได้
ที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ค่ะ
พร้อมกับดอกไม้ ธูปเทียนนำมามอบให้กับท่านเหล่านั้นครับ
ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราจะทำการรดน้ำท่าน
จากนั้นจะมีน้ำอบไทยดอกมะลิ
หอมๆกลิ่นหอมๆเนี่ยใส่ลงไปด้วยเนาะ
แล้วก็ตักรถบนมือของท่านเหมือนเป็นการขอพร
เสริมความเป็นสิริมงคลให้ท่านให้ พรเราจะได้ประสบแต่โชคดีมีชัย อืม
พิธีรดน้ำผู้ใหญ่ที่เราทำเนี่ยนะก็จะทำให้ได้รับความเมตตา จากผู้หลักผู้ใหญ่ ครับ อ๋ อ
อันนี้คือเป็นการเสริมดวงเรื่องของ อุปถัมภ์ผู้อุป ถัมภ์ค้ำชู อุถัมภ์โอเ ค
ให้เรา เจริญรุ่งเรืองเป็นสิริมงคล อา
ไปที่ไหนมาที่ไหนจะได้ช่วยเหลือเราให้ชาวคาดปลอดภัย
มีคนรักเป็นที่เอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่อะไรก็ว่ากันไป

อย่างที่บอกจริงเราทำกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วเนาะ
แต่ก็ ไม่เคยคิดว่าเราทำไปแล้วเสริมเรื่องอะไร ใช่ครับเรื่องอะไร
ส่วนใหญ่ก็รดน้ำดำหัวทำกันตามกันอะ
แต่ก็ไม่รู้บางคนก็ยังไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร
อาจจะแค่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่หรือเปล่าอะไร
จริงเป็นการเสริมดวงเรื่องของผู้อุปถัมภ์คำชูด้วยนะคะ
ปีนี้ก็ลองนึกไปด้วยตั้งใจตั้งจิตอธิษฐาน
เพื่อประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองฮะ
อาจจะเป็นการส่งเสริมแบบให้นึกถึงตัวเองนะ
แต่ ว่าถามว่านึกถึงตัวเองไหมใช่ อืม อื

แต่มัน เหมือนมัน ทำแล้วมันสบายใจไง อาถูกถูก ใช่
ถ้าทำแล้วสบายใจไม่ได้เดือดร้อนใคร
บอกตรงนี้ว่าใบตองเช่นกันค่ะ
เราเป็นเพื่อนกันนะคะ จ้า

กิจกรรมสุดท้ายค่ะ สุดท้ายท้ายสุด
กิจกรรมสุดท้ายที่นำมาฝากกันในวันนี้ก็คือ
ล้างเท้าขอขมาคุณพ่อคุณแม่นะ อื
อันนี้หลายคนบอกในวันนี้เหรออะไรยังไง
ปกติก็อาจจะลดน้ำคุณแม่
รดน้ำคุณพ่อเฉยๆเหมือนเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านอื่น อืม
แต่ว่าลองเพิ่มมาเป็นล้างเท้า
และขอคำมาคุณพ่อคุณแม่ที่เรารัก

ในระหว่างปีเนี่ยโอ้โหมีเรื่องราวมากมาย
ที่เราอาจจะกระทำผิดไปต่อพ่อแม่บุพการี
ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี
ต่อหน้าก็มี ลับหลัง ก็เยอะ ลับหลัง

ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี่แหละ

มาก ถ้าหากเราได้ไปล้างเท้า ใช่แล้ว
แล้วก็ขอขมากรรมต่อท่าน

แล้วพรจากพ่อแม่เนี่ย โอ้โห อา
ก็เชื่อเลยว่าจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
อันนี้เสริมทุกด้านทุกแขนงทุกอย่างแบบล้างอาถรรพ์ได้
เพิ่มเสริมเติมแต่งเรื่องของความสุขความเจริญรุ่งเรือง ความเป็นสิริ มงคล ใช่ ไหม ความ เป็นสิริมงคลอา ถูกต้องใช่ครับ
นี่แหละคือสิ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยนึกว่า เอ้ย เราจะขอขมาเพราะ
ต่อเมื่อเวลาเรา ทำผิด แล้วค่อยไปขอขมาหรือเปล่าอะไร เงี้ย อืม ทำผิด อื
ก็ใช้โอกาสในช่วงเทศกาลวันขึ้นปีใหม่ไทย หรือว่าสงกรานต์แบบนี้นะคะมาอืม
รดน้ำดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่เสร็จแล้วก็ล้างเท้าท่านไปด้วยเลย ดำหัวอื
หลังจากนั้นก็กราบเท้าเหมือนเป็นการขอพรค่ะ
ลองคิดดูนะแค่ท่านลูบหัวเราอะ โอ้โหก็เจริญรุ่งเรืองแล้ว

บางท่านเนี่ย บางคนบางท่านเนี่ย ถึงกับร้องไห้เลยนะ อืม
น้ำตาแตกเลย นี่เป็นมันแอบ ปริ่มๆในใจ แต่ว่าไม่ร้องออกมาเดี๋ยวเขาเห็นอายๆนิดนึง อะ ใช่ ๆๆ อื
อันนี้เข้าใจเด็กรุ่นใหม่อาจจะมีความขนอายอะไรบ้างเล็ก
แล้วเราก็ ผ่านจุดๆนั้นมานะคะอะ เข้าใจ ครับ
ครบถ้วนกระบวนความทั้ง ห้ากิจกรรม เสริมดวงในช่วงวันสงกรานต์ที่จะถึงนี้อืม ครับ วัน สงกรานต์
จริง ๆ แล้วอะ พี่ลันใบตองเชื่อว่าคุณผู้ฟังอะทำกันตลอด อืม

อย่างน้อยอะ ดำหัวรดน้ำดำหัวแน่นอน รดน้ำ ดำหัว
ขนาดพี่เป็นคนจีนแท้เลยนะคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายเป็นคนจีน
แต่ พี่ก็สืบสานประเพณีไทยด้วยวิธีการ นี้เช่น เดียวกัน ค่ะ อืม ใช่ ไหม ถูก
และปีที่แล้วถ้าจำไม่ผิดเนี่ ย พี่ก็นั่นแหละ อย่างอันสุดท้ายนั่นแหละ ค่ะ อื

ป๊าหม่าม้าพี่นะ จ๊ะเนาะเพราะอย่างที่บอกแหละว่า
พรใดพระองค์ใดไม่ประเสริฐเท่าพระในบ้านคุณพ่อคุณแม่ของเรานะคะอะ คุณแม่ของเรา ครับ
น่าจะเป็นไอเดียให้ใครหลายคนที่ฟังมูแต่รู้ของเราในวันนี้
แล้วก็ใบตองก็รื้อฟื้นเรื่องราวให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน
ว่าแต่ละอย่างที่เราทำไปมันมีความหมายอะไรยังไงกัน

เผื่อว่าจะได้เป็นไอเดียนะคะว่ากิจกรรมวันสงกรานนอกจากจะไปสาดน้ำเล่นน้ำแล้ว
ควรจะทำอะไรเพิ่มเติมกันอีกบ้าง
แจ้งเตือนที่ Channel ไทยรัฐออนไลน์ของพวกเราด้วยนะคะ
เพื่อที่คุณผู้ฟังจะได้ไม่พลาดเนื้อหาเด็ดที่เราพร้อมนำเสนอให้ได้ฟังกัน
แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในปีหน้าปีใหม่ไทยไง

และเดี๋ยวมาเจอกันใน อี พี ถัดไป อี พี ต่อไป
ครับแล้วเราจะไปมูกันให้รู้มูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่อง

ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านด้วย สวัสดีปีใหม่ไทยจ้า สวัสดีปี
ใหม่ไทยสวัสดีวันสงกรานต์ทุกท่านจ้า เย้
มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง